เช้าวันนี้นะเขาเตรียมจะทำบุญบ้าน

ปรากฏว่าตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม

ไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยครับ

แล้วในหลังนี้มีทั้งผู้ใหญ่

มีทั้งเด็กและทารกด้วย
ที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองสมุทรสงครามแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยเอารถดับเพลิงมาห้าคันครับมีเครื่อง หาบหามอีกสองเครื่องมาคุมเพลิงที่กำลังโดนไฟไหม้ถาโถมบ้านหลังใหญ่เลย
คุณผู้ชมหลังนี้เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้
ชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องพระนะแต่ว่าปล่อยโล่งไว้
แล้วอยู่ในซอยบางช้างตายสี่ครับพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลบางขันแตกที่สมุทรสงคราม
จุดเกิดเหตุคืออยู่กลางสวนมะพร้าวเลยครับ

จังหวะที่ฉีดน้ำเข้าไปแล้วจะเห็นว่า
พวกฝ้าข้างบนมันเริ่มลอกตกลงมาแล้วด้วยครับ ใช่ค่ะ
คืออากาศแห้งแล้วก็มีลมพัดทีนี้ไฟลามเร็วเลย
หมดทั้งหลังครับวอดทั้งหลังแบบนี้
ผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เนี่ยแปดชีวิต

คนหลับอยู่ชั้นล่างต้องหนีตายกันระทึกเลย

ตัวเล็กก็ร้องไห้ระงมด้วยความตื่นตกใจครับ

ระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่ฉีดดับเพลิงเข้าไปก็คุมเพลิงไว้ได้
แต่ก็อย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมสภาพนี้เหลือแต่โครง

ค่าความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทครับ

ถามเจ้าของบ้านอะเจ้าของบ้านเป็นคุณยายอะค่ะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วคุณยายจำนองกลิ่นชนะ
บอกแบบนี้ก่อนจะมาเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะ
ยายก็กำลังเตรียมเลยปัดกวาดเช็ดถูบ้าน
จะเตรียมทำบุญบ้านยกครูเช้าวันนี้
แล้วไม่คิดไงว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่
ตอนที่ยายเล่าให้กับนักข่าวฟังก็จะจะเป็นลมอยู่เลยนะคะครับ
ยายบอกได้ยินเสียงดังโวยวายรีบออกมาดู
ไฟมันลามค่ะลามมาจากชั้นสองลงมาจากชั้นลงมาชั้นชั้นล่าง

มีอีกคนนึงชื่อคุณกมลทิพย์แสนบุญครับ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็ชงนมให้ลูกนะ

ได้ยินเสียงอะไรปุปะปุปะเหมือนไฟปะทุอะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม

ได้ยินเสียงบนบ้านก็นึกว่าแม่เตรียมของ
จะทำบุญบ้านสักพักมันมีเศษผงร่วงลงมาครับ

ไฟไหม้บนบ้านไปแล้วโอ้โหแดงฉานไปทั้งหลังเลย

แล้วก็เรียกลูกสาววัยเจ็ดขวบครับ
แล้วก็อุ้มลูกน้อยนะอีกมือหนึ่งก็อุ้มลูกน้อย
วัยสามเดือนหนีตายออกมา
ข้าวของเครื่องใช้หรือเธอไม่ได้หยิบออกมาเลย

ตอนนี้เนี่ยคนที่บ้านหลังนี้เขาบอกว่า

นั้นหนูยังไม่ได้นอนหรอกค่ะหนูก็ กำลังชงนมให้ลูกแล้วก็เหมือนกับ

เสียงบนบ้านมันปุ๊ปะปุ๊ปะแล้วสักพักหนึ่งแล้วหนูก็คิดว่าใครทำอะไรบนบ้านคิดว่าแม่เขาเก็บอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้ทำบุญบ้านใช่ไหมคะเออแล้วก็ สักพักหนึ่ง

ประตูออกไปเพราะว่าผิดสังเกตแล้ว

ใจมากตัวสั่น

ทันค่ะเพราะไฟมันมาไวมาก

ที่แบบว่าเออมีน้ำใจมาช่วยเหลือกันบ้างค่ะ

แล้วในในบ้านหลังนี้เด็กสามคนคุณผู้ชม

ปสามและอีกคนวัยแค่สี่เดือนครับ

แล้วเกิดตอนตีหนึ่งไม่มีใครบาดเจ็บ

น้องปหกก็เล่าให้ฟัง

แต่จู่แม่ก็เรียกเรียกให้ตื่นครับ

เผาไปกับบ้านนี่แหละฮะวอดหมดเลย
วอนนะผู้ใหญ่ใจดี
คนดูไทยรัฐทีวีใครใจบุญ

ชุดนักเรียนทั้งอุปกรณ์การศึกษาด้วย

ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อนะคะ
โทรไปให้ความช่วยเหลือได้นะคะครอบครัวนี้

ทราบว่าหลังนี้อยู่กันสองครอบครัว

ต้นเพลิงเนี่ยน่าจะมาจาก

ลุกไหม้จากชั้นบนบนตัวบ้านเนี่ย

ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้ที่แท้จริง